คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
เรื่องราวของมันก็คือมีผู้ชายคนนึงโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่าเจ็ดโมงเช้านิติบุคคลของคอนโดมิเนียม
โทรศัพท์ไปบอกว่ามีแมวตกใส่รถคุณ
เขาก็เลยงงแล้วยังไง แมวตกใส่รถแล้วยังไง เออ
แต่เจ้าแมวตัวนี้มันอ้วนแล้วมันตกใส่กระจกรถ
จนกระจกแตกแล้วรถยนต์เลยนะ
คนก็ตกใจหูยมันตกมาได้ยังไงเนี่ย
ลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดไหมคะ
น้องเหมียวมันตกลงมาแบบนี้

ตกลงมาจากชั้นหกของคอนโดมิเนียม
แล้วก็มากระแทกหนึ่งครั้งก่อนนะคะ
ก่อนจะตกลงมาที่กระจกรถของผู้เสียหาย
มีกันศาสตร์ตรงนี้ยื่นมารับไว้รอบหนึ่งใช่ไหม

เหตุการณ์นี้นะคะแชร์อยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ
เปิดเผยภาพกระจกหลังรถแตก

มีข้อความว่าเจ็ดโมงเช้านิติโทรมาแจ้ง
บอกมีแมวตกใส่รถนี่น้องเหมียวตัวนี้
เราก็งงแมวตกใส่รถแล้วยังไง
แต่เขาบอกว่าแมวน้ำหนัก แปดจุดห้า โล

อดกินปลาทูแน่ไอ้เสืออ้วน
น้องเหมียวตัวอ้วนลายสลิดลายเสือเนี่ยค่ะ
คนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
แน่นอนก็เห็นใจเจ้าของรถเนาะรถ

แต่คุณผู้ชมคะส่วนใหญ่เห็นใจน้องเหมียว
ถามถึงแมวกันใหญ่เลยว่าแมวเป็นยังไงบ้าง
เอ็กซเรย์เรียบร้อยนี่คือภาพเอ็กซเรย์

แค่เล็บฉีกสองเล็บเองน้องคิง
โหแมวเก้าชีวิต

แล้วจมูกน้องแดงนิดนึงจากแรงกระแทก
ไม่มีรอยฟกช้ำกระดูกไม่หัก
เล็บฉีกสองเล็บเท่านั้นค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราไปตรวจสอบที่คอนโดมิเนียมตรงนี้นะคะ

ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ของคอนโดซึ่งเป็นผู้จัดการอาคารนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเจ็ดโมงกว่าได้รับแจ้งจากแม่บ้าน
ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาเสียงดังมาก
ก็เลยเดินไปดูกับผู้ช่วยผู้จัดการอาคาร

รถยนต์สีแดงกระจกด้านหลังรอยแตกเป็นรูโหวขนาดใหญ่

ลายสลิดตัวอ้วนเลยแปดโลครึ่ง นอนอยู่ใต้ท้องรถ
ก็เลยประสานเจ้าของรถประสานเจ้าของแมว

ฝ่ายเขาเคลียร์เรื่องค่าเสียหายกันเรียบร้อย
ผู้จัดการนิติบุคคลคอนโดก็เลยบอกว่า

โครงการเขาไม่อนุญาตให้ลูกบ้านเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะ
ใช่เป็นข้อบังคับกำหนดไว้เลย
ว่าห้ามเลี้ยงต้องจ่ายค่าปรับ๑๐๐

ว่าต้องเคารพกติกาในการอาศัยอยู่ร่วมกัน

ที่มันเป็นเหตุไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้
มาจากชั้นหก เสร็จปุ๊บลุล่วงลงมาไปเขาแมวอะจะไป อะไรนะไปจอดที่ชั้นสามอะตรงทางยื่นทางเข้าตึกอะแล้วก็ หลังคาชั้น สาม ใช่ ก็ลง มาหารถอีกทีหนึ่ง ใช่ถ้าเกิดร่วงลงมาตรงอย่างเงี้ยอาจจะอาจจะไม่รอด ก่อนจะ ลงมา มันติดชั้นสามแล้วก็ลง ลงมาข้างล่างใช่หลังคาชั้นสาม อืม
อยากจะขอลนลงนะครับว่าของเราไม่ให้เลี้ยงสัตว์
ทุกคอนโดครับถ้าไม่ใช่คอนโดรุ่นใหม่
การเลี้ยงสัตว์ก็มันจะมีผลกระทบกับเพื่อนเพื่อนบ้าน

แล้วถ้าเกิดเกิดเหตุอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเสียเสียเสียหลายต่อ
ทีนี้ค่ะเจ้าของรถที่แมวตกใส่แล้วรถเละเลย
กระจกด้านหลังรถพังเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็เล่าให้ฟังว่าคือแมวตัวนี้ชื่อชิฟู
รถก็พังแบบนี้แต่เห็นหน้าเจ้าชิฟูคุณผู้ชมดูสิ
ตาแป๋วอ้วนกลม แล้วเจ้าของแมวก็อุ้มแมว
กอดแมวร้องไห้อยู่ข้างรถ
เจ้าของแมวก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะเจ้าของแมวเขาก็รู้สึกผิดเขาเสียใจ
ที่ทำให้รถของผู้เสียหายเนี่ยโอ้โหพังขนาดนี้

เจ้าของรถก็เลยบอกว่าไม่โกรธเลย

และสำคัญมากเลยเห็นหน้าเจ้าชิฟู
มันโกรธไม่ลงน้องคิงคุณผู้ ชมคะ ก็ดูมันสิ ตาแป๋วเลย
เจ้าของแมวบอกว่าสาเหตุที่แมวตกลงมา
เพราะว่าไม่ได้ปิดประตูระเบียงค่ะ
ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างเลยนะคะ
ส่วนอาการของน้องแมวก็คืออย่างที่บอก

เป็นไปได้ที่กระดูกหักหรืออาจจะตาย

ไม่ได้ลงหลังคารถแล้วก็ไม่ได้ลงพื้นอย่างนี้ค่ะ

ชิฟูเหลือแปดชีวิตแล้วใช้ ชีวิตที่เหลือ ให้คุ้มด้วย ใช่ ค่ะ โอ้โห
ระมัดระวังด้วยนะครับเจ้าของที่เลี้ยสัตเลี้ยงแมวแบบนี้นะครับ